มาต่อกันที่สาวสวยคนนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
ก่อนหน้านี้อกหักช้ำรักให้สนั่นวงการกันไปแล้วนะคะ

นั่นเองสาวสุดเซ็กซี่คนนี้ตอนนี้ก็เลยบอกเลยนะคะพูดเต็มปากเลยว่าโสดแล้วก็โสด
มากไม่มีแฟนให้อวดก็เลยอวดเกรดเฉลี่ยดีกว่านะคะโพสต์ภาพเกรดเฉลี่ยการเรียนของเธอปริญญาโทนะคะเกรดดูสิคะ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ค่ะก็บอกมาเลยชัดๆไม่มีแฟนให้
ก็ไปกระแสะถามเธอหน่อยละกันนะคะ
ว่าที่โสดอยู่ทุกวีทุกวันนี้
เป็นเพราะว่ามันช็อกกับความรักครั้งก่อนอยู่หรือเปล่า
ไปฟังสาวหมิวคนแซ่บคนเก่งคนนี้เลยจ้

ฉันไม่มายแต่ร้องไห้เลย

มีบ้างแต่ว่าก็เราก็รู้สึกว่า

ถ้าคนที่เข้ามามันคุ้มค่ากับการเว้นช่องว่างไว้ก็ได้ค่ะ
พอได้มากลับมาใช้ชีวิตคนเดียวแบบนี้

เรากลับไปหาคนที่เราทำตกหล่น

ไปใช้ชีวิตกับอีกคนนึงเยอะมาก
สเปคจะน้อยลงไหมคะ
จริงนี่ก็วัดจากมาตรฐานครั้งที่แล้ว

ปกติแล้วเราเลือกคนที่เราอยู่ด้วยแล้ว
สบายใจมากกว่าค่ะ
รอลุ้นกันต่อไปนะคะว่าแฟนใหม่ของหมิวจะเป็นใคร